จังหวัดลำปางได้ลงไปตรวจสอบลงไปจัดการให้แล้วนะครับ
หลังจากที่มีคนก่อเหตุแล้วทำให้เสียชื่อหมดนะครับ
ตอนนี้ที่ลำปางนะครับมีงานฤดูหนาวและของดีนครลำปาง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ
งานจัดขึ้น สี่ถึงสิบสาม ธันวาคม นะครับทุกท่านครับ ค่ะ
แต่ว่าเป็นประจำปีหกสี่นะนี่นะฮะ งานนี้นะครับ
เขาจะมีพวกซุ้มต่างเอาห่วงอาหารของฝากของขาย
อะไรต่างนานาแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีลักษณะแบบนี้
ปลาลูกโป่งปลาเป้านะปลากระป๋อง เพื่อจะเอาตุ๊กตานะครับ ค่ะ
แต่มีคนไปโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับบอกว่าเนี่ยนอกจากถูกกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
ร้านปลาเป้าปลาโป่งร้านยิงหนังสติ๊กเอาตุ๊กตามาล่อแล้วเนี่ย
เล่นแล้วก็ไม่ได้หมดกันไปหลายร้อยบาท
ยังมีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งถูกอนาจารย์ก็คือถูกจับหน้าอกนะครับ
ช่วงสายที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับถ้ากลางคืนเป็นอย่างนี้นะฮะ
ก็ไปถามผู้คนที่อยู่แถวนั้นนะครับส่วนมากก็บอกว่าก็
ถ้ามีใครทำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะมันก็กระทบกระเทือนกับคนอื่นไปด้วย
ที่เขาทำมาหากินอย่างสุจริตนะครับมีผู้โพสต์เราเจอแล้วนะครับ
ก็เป็นชาวจังหวัดลำปางนี่แหละนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ ที่โพสต์ไปเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เด็กนักเรียนหญิงอายุสิบสองปีนะครับ
เป็นคนประสบเหตุเป็นเด็กที่รู้จักกันน้องเนี่ยไปเที่ยวงานฤดูหนาวกับผู้ปกครอง
แต่ตอนนั้นแยกกันแยกกับเพื่อนไปกับเพื่อนผู้ปกครองก็ไปทางหนึ่ง
ก็ไปกับเพื่อนเด็กนักเรียนหญิงวัยเดียวกัน แล้วน้องเนี่ยไปเจอเหตุการณ์ลักษณะที่ถูกอนาจารย์
แต่ไม่กล้าเล่าให้ผู้ปกครองฟังก็มาเล่าให้ฟังก็เลยโพสต์เตือนภัยไปนะครับ
น้องเนี่ยเจอสองอย่างร้านแรกเนี่ย ไปลองเล่นดูปลาโป่งปลาโป่ง
เขาก็บอกว่าเกมละเท่านี้เท่านี้นะน้องก็กะจะเล่นเกมเดียวแต่ได้ยินเขาบอกว่า
เดี๋ยวให้เล่นฟรีด้วยน้องก็ให้แบงค์ร้อยไปพอเสร็จขอตังทอนเล่นเกมเดียว
เขาบอกครบแล้วหนึ่งร้อยบาทเล่นสามเกมอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเด็กก็ไปต่ออีกร้านหนึ่ง
ร้านที่สองเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ เด็กเนี่ยถูกอนาจารย์เป็นร้านปลากระป๋อง
นะ ลักษณะให้คว่างลูกบอลไปนะครับเพื่อให้โดนกระป๋อง เด็กนักเรียนหญิงคนนี้นะครับทางร้านก็ชักชวนเหมือนเดิมนะครับ บอกอะเดี๋ยวให้เล่นนะเล่นฟรีก็ได้อะไรยังไงน้องบอกเล่นไม่เป็นพนักงานชายเนี่ยบอกอะเดี๋ยวสอนให้ก็ทำทีมาสอนก็คือเอามือขวาจับที่ข้อมือของเด็ก สค่ะ่วนมือซ้ายโอบไปจับ

เกิดเหตุแล้วตอนนี้เราเราบอกผู้ปกครองหรือยังอะครับ ยังค่ะหนูไม่กล้าบอก อ๋อหนูกลัวใช่ไหมลูก วัยกลางคนหรือยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะลูก เป็น ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วค่ะ เป็นคนมีอายุแล้วใช่ไหม ผิวผิวดำไหมลูกผิวดำหรือผิวขาว ค่ะ สีดำออกดำดำนะคะ ผิวดำผมลักษณะทรงผมแล้วลูก

นายนัทธีเหล่าแสงที่เป็นผู้ประสานงานร้านค้าของภาคเอกชนที่ดูแลร้านค้าต่างต่างในงานนะครับบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากรู้เรื่องก็ไปให้ร้านสามร้านเนี่ยที่เข้าข่ายเนี่ยหยุดขายแล้วเก็บของออกจากงานไปเลยค่ะนะทั้งไปหลอกเขาว่าให้เล่นฟรีแต่ว่ายึดเงินเขาทั้งไปอนาจารย์เขานะครับนอกจ

แรกที่มีข่าวตัวนี้ครับ ล่าสุดทางผู้ว่าลำปางได้ออกคำสั่งด่วนนะครับลงหนังสือวันที่เก้าธันวาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือวันนี้นะฮะให้ผู้จัดงานเนี่ยชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องนี้มานะครับ
แล้วให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประสานตำรวจสภ.เมืองลำปางจัดกำลังไปตรวจตราพื้นที่ในงานด้วย
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
บรรยากาศการท่องเที่ยวเขาก็จะแหม่เสียหายหมด นะคะ